คุณผู้ชมฮะเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเนี่ยก็ปล่อยเช่า
ปล่อยเช่าบ้านฮะนี่ฮะข้างหลังเนี่ยปล่อยเช่าให้กับหมอนู
หมอดูคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณข้างหลังคุณปุ้ยอะ
หึงหึง ทำไมแมงวันเยอะจัง โอ้โหแมงวันตอม
นี่คือสิ่งที่เจ้าของบ้านเปิดบ้านไปเจอโอ้โหขยะเพียบครับ
แล้วก็บอกว่าเรื่องค้างค่าเช่าหกเดือนอันนี้ก็หนักอยู่
แต่ขยะในห้องดูด้วยตาตนเองคุณผู้ชมว่าเยอะขนาดไหน โอ้ย มีหนอนบ้างไหมเนี่ยป้า เหรอ มีสิ
ยายมาช่วยเก็บ ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ดูสิคุณผู้ชมขยะกองเต็มไปถึงชั้นสองอะ
จ้างบรรดาคนให้มาช่วยกันขนขยะออกจากบ้านช่วยกันทำความสะอาด
เจ้าของบ้านเขาเล่าแบบนี้ว่าบ้านเอื้ออาทรหลังนี้อยู่ในจังหวัดลำพูน
เธอปล่อยให้นางสาวบีนามสมมุตินะครับ
ให้นางสาวบีเนี่ยเขาเป็นหมอดูออนไลน์เช่าอยู่กับลูกสาวฝาแฝดอีกสองคน
ก็คืออยู่กันสามคนตั้งแต่ปลายปีหกสามแล้ว
มาจนถึงปัจจุบันก็รวมหนึ่งปีหกเดือน
ค่าเช่าเท่าไหร่เดือนละ สามพัน ครับ
แต่นางสาวบีคนเช่าค้างค่าเช่ามาหกเดือนแล้วอะ
วงเงินรวม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ
เจ้าของบ้านก็เอกใจเอ๊ะทำไมจ่ายช้าจังนี่หกเดือนแล้วนะ
แวะไปดูซะหน่อยไม่ได้ยินเสียงไม่ได้พูดคุยกันมานาน
แวะไปดูที่ห้องพอเปิดปุ๊บพังงะเลยครับ
เจ้าของบ้านบอกแทบจะอาเจียนเลยอะเพราะเจอ ขยะกองโตทิ้งเกลื่อนเต็มบ้านทางเดินแทบไม่มีครับ เออขมคอเลยคุณปุ้ยฮะ เจ้าของบ้านเนี่ยก็เลยกลั้นใจเดินฝ่ากองขยะขึ้นไปดู อืมรู้สึกขมคอเลยอะ ค่ะ
ชั้นสองนึกว่าจะหมดแล้วยังไม่หมดครับ
ชั้นสองก็ยังมีขยะอยู่

ก็เลยบอกกับคนเช่าว่าให้ย้ายออกจากบ้าน

ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ก็คือ สิบห้า กรกฎาคมครับ
ด้วยความกังวลกลัวว่าเฮ้ยผู้เช่าจะทำตามที่เราบอกไหมเนี่ย
เออก็เลยไปถามเพื่อนบ้านข้างเคียงว่า
ผู้เช่าเนี่ยได้ขนขยะมาทิ้งหรือยัง
ได้รับคำตอบว่าทิ้งนะแต่ทิ้งวันละแค่ถุงสองถุงเอง
เขาก็เลยคิดว่าคงจะเคลียร์บ้านให้ไม่ทันที่ตกลงแน่เลย

เมื่อวานนี้ก็เลยขอให้ผู้เช่าเนี่ยย้ายไปก่อนเลยละกัน
แต่ผู้เช่าไม่ยอมย้ายครับ
เจ้าของบ้านก็เลยจ้างชาวบ้านมาช่วยกันทำความสะอาดขนขยะออกมา
นับรวมดูแล้วคุณผู้ชมฮะถุงขยะห้าสิบถุง
ไซส์ใหญ่สุดใช่ไหม ป้าเขาขนใส่เนี่ยคุณปุ้ยฮะ
สิบถุงโอ้โห
ห้าสิบถุงไม่ใช่ว่าหมดนะยังไม่หมดคุณผู้ชมฮะ
ยังไม่หมดเลย เจ้าของบ้านก็สงสารครับ
สงสารเด็กกลัวว่าจะไม่มีที่อยู่ก็เลยประสานผู้นำชุมชน
เพราะอย่างที่บอกไปคือ คุณบีที่เป็นคนเช่าแล้วก็เป็นหมอดูเนี่ย
เขามีเด็กแฝดมาด้วยสองคนนะ แต่ก็มีการประสานผู้นำชุมชน
เจ้าหน้าที่พมให้มารับไปดูแลก่อน
ส่วนผู้เช่าก็ปล่อยให้อยู่กับกองขยะไปก็แล้วกัน
นี่คนเช่าเขาบอกแบบนั้นนะแล้วก็ขอทำความสะอาดบ้านให้มันเรียบร้อยก่อน
แล้วค่อยเจรจาให้นางบีที่เป็นคนเช่าเนี่ยย้ายออกไปอีกทีหนึ่งครับ นะครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคุณนะคือมีห้องหนึ่งมันปิดล็อกอยู่นะครับ
คนที่เป็นเจ้าของห้องเช่าเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ย
ก็อยากรู้ว่าไอ้ห้องนั้นเก็บอะไรไว้หรือเปล่า มีอะไร
ล็อกอะไรไว้ทำไมถึงต้องล็อก
ตอนแรกนะผมฟังข่าวผมนึกว่าเฮ้ยจะมีศพหรือมีอะไรหรือเปล่า
ตกรรมอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นหมอดูเอ๊ะมีศพเด็กอะไรหรือเปล่า
ทำพิธีอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าเจ้าของเขาบอกว่า

โอ้โหนะฮะคือเขาอยากรู้ไงห้องนี้อะไร